ธาตุแมวมารวมตัวกันตรงนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวผมจะพาไปทำสปา
สปาแมวที่จังหวัดพิศนุโลก
ผมเลยบอกเลยนะว่ามันเด็ดมาก

แมวจะต้องรักและธาตุแมวจะต้องหลง

คุณชนะอยากเล่า

นี่แหละฮะ เรียกไอโอ

คนสวยดูการ์ตูนอยู่ค่ะ
ไปกันที่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกนี่เองฮะ
เป็นการนวดอโรมาแบบผ่อนคลายให้กับแมว

วทิติพรวริธนัน

ร่วมกับน้องสาวที่เรียนจิตวิทยาแมวมาด้วย
เรียกได้ว่าเป็นคนรักแมวสุดนะครับ
เขาช่วยกันลงทุนปรับปรุงบ้านพักเป็นโรงแรมและสปาแมวสไตล์ญี่ปุ่น

โอ้โหนี่นี่

เขาเริ่มต้นด้วยการยังไงรู้ไหม
ด้วยการทำสปาเนี่ยต้องมีการ
หมักขนแมวอย่างที่เห็นก่อน
หมักขนด้วยผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากอเมริกา
แล้วนวดสปาและแถมล้างตัว
จากนั้นลงไปแช่น้ำในอ่างจากคุชชี่แมว

โอ้โหมันสบาย นี่นี่นี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เลยครับแล้วเขาบำรุงขนด้วย conditioner เช็ดขี้ตาหน่อย
โอ้โหคุณดิฉันยังใช้มะกรูดอยู่เลย
ขนแมวจะสลวยสวยเก๋ จริงทุกขั้นตอนทำในห้องแอร์ส่วนตัวมีอะไรอีกรู้ไหม

ฟีโรโมนสังเคราะห์ แมวได้ดมแล้วจะมีอาการยังไง
ยังไง เคลิ้ม มีอารมณ์ อารมณ์ดีเออมีอารมณ์ดีไงรู้สึกผ่อนคลายแล้วถ้าคุณเป็นแมวอะคุณจะไม่รักที่นี่เลยไง
คุณดูสิครับโอ้ดูนวดเห็นไหมแล้วดูตามัน ตาดำมันจะไหลมารวมกันอยู่แล้วเห็นไหม มันอารมณ์ดีไง ใจเย็นนะ มัน

ชอบเอาจริงมันชอบถ้ามันไม่ชอบมันก็บอกไม่ชอบแล้ว ถ้าบอกว่าถ้ามันไม่ชอบมันจะบอกไม่ ถ้า มันพูดว่า
ชอบไม่ เห็นไหมล่ะผมรู้ เนี่ยฮะบริการถามว่าแพงไหมนี่ในส่วนของสปาแมวคิดค่าบริการตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบบาท อืม ค่ะ
ก็อาบน้ำตัดขนเอาจริงคุณชนะเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องไปอาบแล้วก็ไปนวดอะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็จะรู้ราคา มันก็จะมีความรู้สึกที่ดี แต่ก็ไม่น่าพูดเลยน้องใบตอง ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
ไม่ก็คือการพาแมวไปอาบน้ำไปนวดคุณมีความชำนาญ
สาบานไหมคุณ ตายเปล่าสิ
เอางี้นะครับก็บอกว่าตัวหนึ่งใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วแต่ขนาดความยาวของแมว
เงื่อนไขในการรับบริการคุณดูแมวคุณก่อนเป็นไงแมวเนี่ยต้องอายุสี่เดือนขึ้นไปรับวัคซีนแมวครบทุกโดส
เพื่อความมั่นใจว่าแมวทุกตัวจะไม่มีโรคแฝงมาหากเอามาฝากดูแลคิดค่าบริการวันละสองร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ
ไอเดียดีๆแบบนี้โอ้โหผมยกนิ้วโป้งให้เลยทาสแมวสนใจไปกันนะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ต้องค่ะ
ก็เป็นไอเดียดีในการแบบว่าดูแลสุขภาพให้กับแมวใช่ไหมทีนี้ก็